เปิดเปิด

ทอยอะได้ ไม่พูดมองกล้องนะถ้าพูดมอง
ได้ครับ ได้ครับ

หน่อยเหมือนเล่าให้ฟังหน่อยว่าวันนั้นเกิดขึ้นอะไรยังไงบ้างคะ เล่าเหตุการณ์
นั้นหน่อยจ้ะ อ่าว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ครับ เอ่อ

จำไม่ได้ทั้งหมดนะครับก็ประมาณว่าไป เรานั่งรถจาก จังหวัด
พิจิตรครับนั่งรถจากพิจิตร ไป เอ่อประมาณแปดถึงเก้าชั่วโมงไปเล่นดนตรีที่ พม่าครับใช่ซึ่ง ประมาณนั้นพี่
เออเออ เราระหว่างนั้น ดนตรีมัน เกิด มันเกิดอะไร ขึ้น ครับบนเวที อะ ระหว่างการ แสดง เอาบนเวทีก็คือ เท่าที่เห็นเลยมันเรียกว่าอะไรต้องพูดต้องพูดว่าอะไรครับแล้วแล้ว แล้ว มัน เกิดอะไรขึ้น ครับถึงทำให้เราแบบว่า มันเป็นเหตุการณ์นั้นที่เราไม่ ยอมรับเงินอะไรมันก่อนหน้านี้มันมี อะไรเกิดขึ้น มาก่อน ขึ้นมาโดย ไม่ทันตั้งตัว เลย อะไรยัง ไง อะไรอย่าง อ๋อ ครับอืมเราหมด feel ถึงขั้นแบบไม่เล่นแล้ว
คือเรียกว่าไงผมผม เราเราอาจจะได้รับวัฒนธรรมการชมดนตรีที่มันแตกต่างกันออกไปอะไรเงี้ยครับ
ไม่ได้พูดอะไรเลยครับคือผมเห็นแต่
ด้วยความที่เอ่อบรรยากาศที่งานมันมันมืดมืดมืดมืดอยู่แล้ว
ผมก็ลองลองเลยมองอะไรไม่ค่อยเห็นแล้วก็แบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย
อืม เออใช่
ตอนนั้น คือแบบ

กล้องเลยแบบว่าตกใจเพราะว่ากีตาร์ตัวเนี้ยเป็นกีตาร์ที่หนูรักมากแล้วทำไมหนูถึงตัดสินใจแบบถอดแล้วทิ้งลงพื้นไปเลยอะไรเงี้ยถอดแล้วลงพื้นไปเลยเออตอนนั้นแวบนั้นคิดอะไรบ้าง ครับผม อืม อืม แป๊บนั้นคืออะไรบ้าง

เอาเราไม่ห่วงเหรอกีตาร์ คือผม

เรียกว่าแบบ เออผมผม ผมพี่ผมผม

อะแต่คือไม่รู้จะต้องทำไงอะต้อง

แล้วถ้าสมมติเขามีมีดสมมติสมมติสมมติ

คือคือ โอเค ก็คือกลัวความปลอดภัยของตัวเอง ทำงานของศิลปินมากเกินไป เอ่อไม่ใช่

ซึ่งผมถือว่าเขาค่อนข้างมีสปิริต
เพราะว่าเขารับผิดชอบ

ต้องทำก็ได้แต่เขาทำอันนี้ ผม หลังจาก ทอยลงจากเวทีทุกอย่างก็คือจบไม่มีการร้องต่อ

คือผมไปกินข้าวต้มกับมือกลองต่อ

ใช่แบบเฮ้ยแถวนี้แบบมีร้านข้าวอะไรเปิดแบบ

แบบนี้เวลาไปเล่นคอนเสิร์ตเราจะต้อง ขอความร่วมมือว่า ไม่ให้แฟนเพลงขึ้นไปบนเวทียัง ไงบ้างไหม ระมัดระมัดระวังยังไงอืม อันนี้เรา อ่า

อันนี้เป็น culture พื้นฐานของ ของผู้ใหญ่
มันทำให้เราระแวงหรืออะไรไหมพอหลังจากเหตุการณ์นั้นอะไรเงี้ยทำให้ตัวเรา
เกิดระแวงบ้างไหม ว่าแบบสำรอเออ
เอ่อ

เพราะมันเป็นหน้าที่ของ ทีมงาน

บอกว่าทางเราก็คือคืนค่าตัวให้หมดเลยอันนี้จริงเท็จยังไง ใช่ใช่
ตอนที่ไปกินข้าวต้มอยู่ตอนนั้นก็แบบ
อ่า ตายแล้วเซฟเรา เล่นไม่ครบ
นี่อะไรเงี้ยเราลง ออกก่อนเพิ่งนึกได้ อ่า

เออโทรโทรหาผู้จัดการแล้ว

ออนุญาตขออนุญาตออกเอง นะครับอะไร เงี้ย ใช่ครับ เหมือน เราก็อยากแสดงความรับผิดชอบในส่วนหนึ่งที่ว่าเรา โชว์ไม่จบ

ว่าถือว่าทางร้านเขารับผิดชอบกับลูกค้า
อันนี้คือเรื่องที่ เรื่องที่ดีมาก
อืม เออก็ก็อย่างพลอยพลอยรู้กลับมาจากอันนั้นปุ๊บก็มีคนวิจารณ์ในสองแง่มุมทั้ง เข้าข้างทอยกับวิจารณ์ว่าทอยแบบเออไม่มีมือไม่มีอาชีพอะไรเราได้ดูไหมคะครับ ครับ ไม่มืออาชีพฮะ ก็ผม เราทราบดราม่านี้ไหม เราทราบดราม่านี้ไหม
ไม่ค่อยได้เข้าไปอ่านแต่ผมไม่ค่อยแคร์ผมไม่
น่าสนใจก็คือ เราอาจจะเป็นมืออาชีพไปประมาณหมื่นวัน
ก็เลยไปกินข้าวต้มดีกว่าเออ
จริงๆตัวเราเองโกรธไหมคะกับเหตุการณ์

ก็ คืออย่างน้อยมันแสดงให้เห็นว่า มันเป็น

รวมถึง ทุกๆคนทุกๆฝ่าย

นานไหมคะ ต่างจังหวัดต่างประเทศหรือว่าเราเราไม่ไม่ได้ซีเรียสอะไร

เพราะว่าสุดท้ายจะเป็นค่ายเท่านั้นที่รับงาน

ก็สามารถกลับไปเล่นที่นั่นได้อีก

พอมีมาตรการอะไรระวังตัวเพิ่มเติมบ้างไหมคะหลังจากเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น

Saya.
ไม่มีอยู่ที่ผมครับน่าจะอยู่ที่ทีมงาน

แฟนคลับค่อนข้างจะตกใจหลังจากที่เห็นคลิปเป็นยังไงบ้างแบบอยากบอกอะไรกับแฟนคลับบ้างอะไรเงี้ย ก็

อะไรนะพี่ อ๋อเอ่อ ขอบคุณ
ขอบคุณทุกคนที่เอ่อ เข้าใจครับแล้ว

ผมผม ครับพี่เอาผมต่อ
นะต่อนะโอเค ตรงไหนวะ อ่าต่อเลยลูก ไม่ต้องจบ

ทุกคนต้องต้องเรียนรู้อยู่แล้ว

ก้าวเล็กๆที่ทำให้เรา รู้จักมันแล้ว

โอเคค่ะ ขอ insert ก่อน insert ก่อน เช็ดหน้าเช็ดหน้าโอ๊ยโอ๊ย